ส่วนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่โคราชนครราชศรีมาเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

อุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตสี่คน

แต่ทีนี้มันมีประเด็นคือชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมาว่าตรงจุดนั้นน่ะ
เมื่อห้าปีที่แล้วมันก็เคยเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะชนเด็กนักเรียนตายสี่เจ็บหนึ่งอีกเหมือนกัน
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะด้วยความที่ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่า

คือเสียชีวิตแบบไม่ค่อยดี
ก็จะต้องมีการนิมนต์พระมาเรียกว่าทำบุญมาประกอบพิธี
เชิญดวงวิญญาณบุคคลที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุให้กลับไปบ้าน
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบริเวณศูนย์เพาะเนื้อเยื่อโนนสูง
บนถนนโนนสูงขามสแก่แสงในตำบลโนนสูงค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าชาวบ้านเขาเล่ากันปากต่อปากเลยว่า
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วกู้ภัยเนี่ย
กำลังนำร่างของผู้เสียชีวิตสี่คนออกมาจากซากรถกระบะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นเนี่ยมีคนเห็นเด็กนักเรียนสี่คน
ยืนดูกู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาอยู่
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเมื่อห้าปีที่แล้วตรงจุดนี้ค่ะ

ชนกับเด็กนักเรียนสี่คนที่กำลังเดินข้ามถนนอยู่

เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นน่าจะเป็นวิญญาณของเด็กนักเรียนสี่ดวง

แล้วก็มายืนดูให้กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
กลัวว่าวิญญาณเด็กทั้งสี่ดวงนี้จะมาเอาคนไปอยู่ด้วยหรือเปล่า
อุบัติเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยก็เลยมีคนตายสี่คนเหมือนกัน
นายประเสริฐพิมพ์ทองชาวบ้านที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุ
บอกว่าไหนก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

ก็อยากที่จะให้พระสงฆ์ทำพิธีรดน้ำมนต์ปัดเป่าด้วย
เพื่อให้ตรงนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
และจะได้ไม่มีคนเสียชีวิตอีก